ลุงวีคัมแบ็คคุณผู้ชมข้างหลังนี่

เป็นชาวกัมพูชาที่เคยถูกผลักดันออกนอกประเทศ

ตำรวจตำรวจตำรวจพมพมมาดูหน่อย

ลุงวีแกอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวกัมพูชา
มีเงินติดตัวอยู่สี่ร้อยบาท

เคยดังในโซเชียลจนหลายคนก็สงสาร

แต่ปรากฏว่าลุงวีไม่ขอรับความช่วยเหลือครับ

เข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมาย แล้วก็ รายได้หลักแสนต่อเดือนนะเออการขอทานของลุงวีเนี่ย ก็เลยผลักดันลุงวีกลับกัมพูชาไปแล้วสามครั้งตั้งแต่ปีหกห้ารอบล่าสุดเนี่ยนะจนครั้งเนี้ยครับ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
ตามตลาดก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆบางวันก็วันละพันบาทเพราะคนไทยรวยคนไทยรวยแล้วก็ใจดีให้เงินเยอะนี่ลุงวีบอกเองเลย ครับ มีมีงานก็วันนั้นมีงานก็ได้พันหนึ่ง ครับจ่ายค่ารถ อ๋อ